ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ไป
ช่วงเที่ยงเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคม
บอกว่าไปพบศพผู้เท่าวัยเจ็ดสิบ

แล้วก็สภาพศพเนี่ยคือเปลือยกาย
เบื้อง ต้นคาดว่าคงนัดผู้หญิงมาร่วมหลับนอนด้วย ค่ะ
แล้วอาจจะเกิดอาการหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิต

คือภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจ
เพราะเคยรู้อยู่แล้วว่าสามีตัวเองมีผู้หญิงคนอื่น
เคยแบบสัมผัสได้รับรู้ได้อะว่าสามีแบบมีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ
พอสามีตายไปแบบนี้ก็ทำได้แค่อโหสิกรรมให้

ชาวบ้านบ้านหนองเสม็ดที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำค่ะ
บอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อสองวันก่อนพบศพชายวัย
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในดำก็แล้วกัน
เปลือยกายเสียชีวิตอยู่ในสวนหลังบ้าน
มีผ้าห่มเป็นผ้านวมปูรองกับพื้นเอาไว้
สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสองวันแล้ว
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไร คาดว่าหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ ภรรยาเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสีย
ชีวิตค่ะญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าน้องเสม็ดคืนนึง
จะมีชาปนักพิธีชาปนกิจต่อเนื่องอีกวันหนึ่ง
ทีนี้ค่ะเช้าวันนี้บ้านของผู้เสียชีวิตทำพิธีทำบุญนะคะ

ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน เรียกเธอว่านางแดงนะคะ ค่ะ
อายุเจ็ดสิบหกแล้วอ่า
ภรรยาอายุเจ็ดสิบหกตัวผู้เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบห้า
ภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยเริ่มหายตัวไปตั้งแต่เช้าสิบเก้าสิงหาคม
เพราะว่าปกติสามีจะเป็นคนหุงข้าวทำกับข้าวให้กิน
พอตกค่ำก็เอ๊ะทำไมสามียังไม่กลับเข้าบ้าน
ก็ให้หลานสาวอายุสิบสามไปตามหาในหมู่บ้านก็ไม่เจอ
ผ่านไปคืนนึงจนเช้าวันที่ยี่สิบสิงหาคม
สามีก็ยังไม่กลับเข้าบ้าน หลานสาวก็ออกไปตามหาอีกรอบ
ทีนี้ไปตามหาที่สวนหลังบ้านเห็นสามีเปลือยกายอยู่
หลานคิดว่าเขาหลับ เลยไม่กล้าปลุกนึกว่านอนหลับเปลือยกายอยู่ที่สวน
แต่ว่าตามญาติที่อยู่บ้านติดกันให้มาช่วยดูหน่อย
สุดท้ายถึงรู้ว่าเสียชีวิต
ภรรยาบอกว่าสามีเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน
แต่จากสภาพศพที่เปลือยเนี่ยสามีคงแอบนัดผู้หญิงคนนึง
อันนี้ภรรยาให้ข้อมูลเองนะคะคุณผู้ชม
คงนัดผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านนั่นแหละ
มาร่วมหลับนอนด้วยก็เลยช็อกและเสียชีวิต
เพราะที่ผ่านมาเธอรู้มาตลอดว่าสามีเธอเนี่ยแอบคบกับผู้หญิงคนนี้
คือรับรู้ได้ว่าบางทีก็พาผู้หญิงคนนี้มานอนที่บ้าน
แต่ภรรยาบอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตาเธอก็มองไม่เห็น

ก็ปล่อยให้สามีนอกใจแบบนี้มาตลอดนะคะ
เพราะว่าเธอก็เนี่ยตอนนี้อายุเจ็ดสิบหกแล้ว
ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรก็ปล่อยไปเรื่อย
แต่ถามว่าช้ำใจไหมคนเป็นภรรยาก็ช้ำใจอยู่แล้ว

อยู่กันมานานขนาดนี้ช้ำใจสิแต่มันทำอะไรไม่ได้

แต่สุดท้ายก็พอสามีเสียชีวิตไปแล้ว

ก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งตัวสามีและผู้หญิงคนนั้นด้วย
บ่คืนมาไปอีหยังเนาะไปก็ไปเฝ้าเฝ้า
ทางสวนเราเคยเห็นนะ
เคยผ่านมาเนี่ยเคยเป็น ยายก็เลยว่าคือนัดผู้สาวมา
ลงแล้วใช่ไหมครับปลงเรื่องคุณตาแล้วใช่ไหม
ที่เขาไปมีกงมีกิ๊กอะไรพวกนี้

นั้นช่วยเอาแต่จะไปใส่แล้ว ยายก็บอกห่วงแหละ
ที่ผ่านมาทุกข์ใจไหมช้ำใจไหม เฮ้ย

เลี้ยง หมูเนี่ย

อืมคุณยายบอกก็ไม่โกรธแล้วล่ะก็ทำใจ ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย
อืมทีนี้ค่ะมีญาติที่มาช่วยงานในวันนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณแก๊ปนะคะก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่พบศพ
ก็คือที่สวนหลังบ้านนะคะห่างจากตัวบ้านไม่ถึงยี่สิบเมตร
คุณแก๊ปนามสมมุติคนนี้ก็บอกว่าปกติผู้ตายก็มาปูเสือนอนที่สวนหลังบ้านเป็นประจำ
ก็เป็นสวนที่ปลูกต้นไม้ก็จะแต่งตัวธรรมดาตามภาษาคนแก่
ใส่กางเกงตัวเดียวไม่ใส่เสื้อแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมตอนที่พบศพ
ถึงเป็นลักษณะเปลือยกายไม่ใส่อะไรเลย ปกติผู้ตายชอบดื่มเหล้าค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนอื่นจริงค่ะแล้วผู้หญิงที่ไปติดพันธุ์คือเจอในวงเล่า
ภรรยาของผู้ตายก็รู้เรื่องชาวบ้านทุกคนก็รู้เรื่องว่าผู้ตายไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนนี้
แต่ไม่มีใครสนใจ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นวัยกลางคนแล้วมีครอบครัวอยู่แล้วด้วย
แต่ทุกคนก็แบบไม่อยากจะไปยุ่งอะไรแบบนี้
ส่วนสาเหตุการตายก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหม
แต่ว่าในช่วงที่จัดงานศพผู้หญิงคนนี้เขาก็มานะ
มาช่วยงานมาฟังสวดทุกคืนเลย
ก่อนที่ตาจะหายไปก็เห็นแก
พอหลังจากตาเสียก็เห็นแกก็เป็นเรื่องปกติ

ไปงานศพก็คือมางานศพอะไรมาจุดทูปอะไรปกติอะค่ะ

ปกติตานะคะหนูก็ก็เหมือนกับ
ตาแกก็ชอบแบบว่าชอบไปเที่ยวปกติ
ถ้าตามีตังค์อย่างนี้แกก็ชอบไปเที่ยว

ค่ะปกตินะคะเรื่องของยาใช่ใช่

เพื่อนบ้านก็รู้กันหมดว่า

ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่พันแสงก็บอกว่า
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะคะ

สภาพศพที่นอนเปลือยกายก็คิดว่า
น่าจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดอาการช็อก

ผู้เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ
ที่เขาบอกว่าผู้ตายแอบไปคบหาด้วยอะ

ก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลอะไรค่ะ

เอาเป็นว่าก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ